แล้วที่ความแมนแบบนี้ก็เลยทำให้ผ่านด่านไปแล้ว

ทั้งคุณแม่ตัวจริงของคุณใหม่ดาวิกาก็ผ่านแล้ว
พี่ก้าวน้ำพลาวเนี่ยรู้ไหมคุณ
ว่าทำไมถึงผ่านด่านของพี่กล้าวไปได้
เพราะว่าเต๋อเขามีการส่งข้อความไปหาพี่ก้าวด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาติดตามข่าวนี้กันจ้า

คือน่าจะเป็นด่านของพี่ก้าวนี่แหละคุณ
เพราะว่าพี่ก้าวเขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องใหม่ดาวิกา

หวงซะยิ่งกว่าแม่แท้อีก
เขาบอกอย่างนี้มาดูเหตุผลที่พี่กล้าวเนี่ย
เล่าผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวที่บอกว่า
ทำไมเต๋อฉันทวิทย์ถึงผ่านด่านพี่กล้าว

วันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งโทรหากล้าว
เขาบอกว่าเขาอยากคุยกับน้อง

กลัวว่าเขาจะมาทำน้องเราเสียใจ
กลัวเขาจะมาพรากเวลาของเรากับน้องไป

แล้วก็รักเขาเหมือนลูกเหมือนน้องเลย
ไม่ใช่ไม่ห่วงไม่ใช่ไม่ห่วงนะคะ
แต่ผู้ชายคนนี้เขาบอกกับเราว่า

คิดซะว่าเขามาขออยู่ด้วยอีกคน
พี่กล้าวจะได้มีคนมาช่วยดูแลน้อง

เราก็จะได้เห็นคอมเมนต์จากพระเอกอารมณ์ดี

โมติคอนรูปหัวใจสีแดงหลายดวงเลย

ไม่ต้องพูดถึงเห็นข้อความเหล่านี้อะ

เกลียวกราวไปหมดเลยนะคะ

คือพี่ก้าวก็บอกว่าพี่เต๋อแมนมากไงเพราะว่าพี่เต๋อเนี่ยถึงขั้นแบบคุย
พี่ก้าวเลยว่าผมชอบน้องพี่อะไรอย่างเงี้ยคือ แมนคนแมนสองพันสิบแปดอะ เออ ใช่เฮ้ย คือ จริงนะคือผู้ชายเนี่ย ถ้ากล้าที่จะไปคุยกับผู้ใหญ่ของอีก ฝ่าย เนี่ยแสดงว่าตัวเขามีความจริงใจใน ระดับหนึ่งแล้ว แล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองอืม อืม อืมแปลว่า จริงใจใช่ไหม ถูก ต้อง

ไว้เหมือนกันว่าพี่เต๋อเนี่ยเป็นคนดีนะแต่ว่าให้เวลาใหม่
อใหม่นี่แหละจะผ่านหรือเปล่า ให้เวลากันและกันไปก่อนละกัน
ตอนนี้มันเพิ่งเริ่มต้นนะ จะเริ่มต้นเอง
เชียร์ก็ส่งเสียงเชียร์กันไปยาวนะจ๊ะ